เจ้าของรถเอารถที่ยังใหม่อยู่เลยนะ
ไปเช็คระยะเข้าศูนย์เช็คระยะ
หกชั่วโมงครับศูนย์โทรมา
กลับมาดูรถหน่อยนะครับตอนแรกก็นึกว่ารถเสร็จแล้ว นะฮะ ค่ะเออ
ที่ไหนได้คุณผู้ชมฮะ นี่คือรถสภาพปกติที่เขาจะเอาไปเช็คระยะ

ผู้โพสต์ระบุว่าพี่สาวเอารถเข้าไปเช็คระยะ

ศูนย์โทรมาตอนบ่ายสองบอกมาดูรถหน่อยครับนะฮะ
โอ้โห รถใหม่ๆของฉัน
เหตุเกิดขึ้นสิบกันยายนที่ผ่านมาครับ
คือตอนแรกก็ไม่คิดจะดำเนินคดีอะไรนะฮะ
จะซ่อมจนกว่าจะพอใจ นะฮะ
คือเขาถามว่าถ้าเป็นรถคุณคุณจะเอาไหม
นัดคุยสามรอบยื่นข้อเสนอนะฮะโอ้โฮ
คือ เจ้าของรถบอกเสียเปรียบทุกรอบอะ
ทีมข่าวโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมกับคุณติ๊กนะฮะ
เป็นน้องสาวเจ้าของรถเล่าบอกว่า หลังเกิดเหตุศูนย์แจ้งว่า
สภาพรถเนี่ยเสียหายเพราะช่างในในศูนย์เอารถไปเช็คครับ
ไปเช็คเบรก แล้วถอยรถไปชน
พอชนแล้วตกใจคราวนี้ใส่เกียร์เดินหน้าชนอีก นะ อืม
พี่สาวของเธอขอดูกล้องวงจรปิดที่ศูนย์นะฮะ
ก็ยังไม่ให้ดูนะครับคุยกับศูนย์มาแล้วสามรอบ
รอบแรกทางศูนย์ยื่นข้อเสนอจะซ่อมรถให้แต่ฝั่งพี่สาวเธอไม่โอเค
เพราะสภาพรถเสียหายไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่รู้ว่าจะต้องไปซ่อมอะไรอีก
อยากได้รถสเปคเดิมจึงให้เวลาถึงสามสิบกันยายนวันนี้ใช่ไหม
วันนี้ ต่อมาศูนย์เนี่ยเรียกไปคุยอีก
โดยเสนอจะให้ลดสเปคต่ำกว่าเดิม และเสนออัตราผ่อนรถผ่านไฟแนนซ์
ปีมากกว่าเดิมที่เหลืออยู่อีก
ล่าสุดทางศูนย์ยื่นข้อเสนอแบบเดิมๆก็คือ
ให้รถที่สเปคต่ำกว่า ผ่อน เจ็ดพันหกร้อยหกสิบหก งวด
ทั้งที่ยอดของฝั่งเธอเนี่ยเหลือประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาท
ถ้าเธอรับเงื่อนไขนี้ เท่ากับต้องผ่อนมากกว่าเดิม
ศูนย์จึงตอบมาว่า คงช่วยได้แค่นี้
เอ้า สุดท้ายฝั่งเธอก็คือนะฮะคืนรถให้ศูนย์นะครับ
แล้วก็จะปรึกษาทนายในการดำเนินคดี
ถ้าถามเธอตอนนี้เธอไม่อยากได้รุ่นนี้แล้ว
อยากได้เงินคืนและให้ศูนย์เนี่ยไปปิดไฟแนนซ์ที่เหลือ

ถ้าซ่อมเราไม่โอเคนะเราต้องการรถคันใหม่
เพราะว่าเรามาดูรูปจากสภาพรถรวมแล้วอะ
เอารถตัวตัวตัวต่ำมาให้ ให้เราผ่อนเจ็ดพันหกร้อยบาทหกสิบหกงวด
แต่ว่าเราต้องผ่อนไปประมาณห้าแสนหน่อย

แล้วเขาก็บอกประมาณว่าเขาก็ช่วยได้เท่านี้อะไรประมาณนี้

ศูนย์รถเนี่ยออกหนังสือชี้แจงนะครับระบุว่าเมื่อวันที่สิบกันยายนลูกค้านำรถมาซ่อมแจ้งว่ารถสตาร์ทไม่ติดเนื่องจากลุยน้ำมา
ช่างตรวจสอบเพราะว่าน้ำเข้าหัวเทียนจึงเปลี่ยนหัวเทียนน้ำมันเครื่องผ้าเบรกหน้าแบตเตอรี่
หลังจากซ่อมเสร็จช่างนำรถออกจากลิฟต์นะครับแต่ระบบเบรกขัดข้อง
จึงทำให้รถเกิดอุบัติเหตุขึ้น รถถอยหลังชนอย่างแรง
ด้วยความตกใจช่างจึงได้ใส่เกียร์ดีทำให้รถพุ่งไปด้านหน้าได้รับความเสียหาย
จนกระจกแตกแล้วก็ตัวถังบุบ ศูนย์ได้เจรจากลายเกลี่ยกับลูกค้า
แต่ตกลงกันไม่ได้จึงยื่นข้อเสนอชดเชยคือ
จะรับผิดชอบค่าตัวรถทั้งหมดที่ค้างอยู่กับไฟแนนซ์
เป็นเงิน สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท
เสนอออกรถใหม่เป็นตัวรองท็อปราคานะครับ
ราคารถ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท พร้อมอัตราผ่อน
ห้า ปีดอกเบี้ยพิเศษ รวมยอดทั้งสิ้น สี่แสนหกหมื่นสามพันห้าสิบ บาท
ผ่อนงวดละ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด บาทจำนวน หกสิบ งวด
ส่วนรถคันเดิมที่ได้รับความเสียหายขอให้ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของทางศูนย์
และทางบริษัทจะเสนอค่าชดเชยความเสียหายให้แก่ลูกค้า
แต่ปรากฏว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ลูกค้าได้นำรถสำรองใช้มาคืน
และแจ้งว่าขอให้เป็นเรื่องของกฎหมายครับ